เหลือสองคนอีกใช่ไหมฮะแน่นอนทุกวันศุกร์และวันอังคาร
เราควรจะมีพิธีกรใหม่พิธีกรใหม่นี่หล่อ

พิธีกรใหม่เป็นพิธีกรที่ฉันทุกคนเอาตรงนะฮะ
มะดำเองเพิ่งรู้ก่อนเข้ารายการไม่ถึงสิบนาที

คุณคิดว่าพิธีกรใหม่เนี่ยเป็นใคร
ตอนแรกเมย์รู้ว่าพิธีกรใหม่คนที่รู้สึกไงบ้าง
หนูเจอข้างล่างก่อนจะขึ้นมาเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นขอต้อนรับพิธีกรใหม่
ของรายการข่าวใส่ไข่หล่อเข้มเห็นแล้วหิว

สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ฮะ
นี่มดดำกับรถเมย์
นี่ผมเป็นห่วงคุณสองคน คุณจัดกับผมเนี่ยมันจะมีคดีเพิ่มนะ ทำไมฮะ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยใครจัดกับผมเนี่ยล้วนจะมีคดีเป็นคู่คดี
โดนฟ้องหมินประมาทอยู่เสมอ แต่ เราไม่ทำอย่างนั้นแล้วใช่ไหม โอ้
ไม่โดนแล้วนะ ที่ผ่านมานี้ โอ้โห มีมีมีอยู่เยอะไหมตอนนี้
พอก่อนเหนื่อยปีนี้ปีเหนื่อยจะเรียกว่าปีชงก็ยังว่าได้
คุณชูวิทย์ต้องให้เรียกว่าคุณชูวิทย์
ปกติถ้าสมมุติเจอกันก็จะเรียกอาชูวิทย์ จะให้เรียกพี่ชูวิทย์หรืออะไรดีก่อน
โอ้โหเรียกพี่มันก็ดูกระชุ่มกระชวยขึ้นไปหน่อย เรียกอา โอเค
ตัวคนก็เรียกป๋า กูเป็นป๋ากับมึง แต่ที่จริง
ป๋าชูก็ดีเหมือนกันนะ เออหรือว่าจะเรียกลุงชู

เอาเถอะเรียกอะไรไม่สำคัญสำคัญสาระเนี่ยใส่ไข่ให้เยอะๆแบบที่ว่าเถอะ
เพราะฉะนั้นนะพิธีกรที่จะมาร่วมใส่ไข่กับเราแน่นอนอยู่เป็นทางการ
ขอต้อนรับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตสู่ข่าวใส่ไข่
อย่างเป็นทางการเลยจริง
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ